มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจายครับ
วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องของจิตอาสานะครับที่เดินทางเข้ามาช่วยเหลือประชาชนที่เดินทางเข้ามาแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
รวมทั้งเรื่องของการจัดระเบียบรอบสนามหลวงด้วยนะครับติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนจะไปคุยเรื่องของจิตอาสา ภาพและข่าวที่ได้เห็นในสกู๊ปเมื่อสักครู่
เรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อครับ
ฟังซ้ำก็ไม่เบื่อ
มีเรื่องราวมากมายที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่าน ที่หนังสือพิมพ์สื่อต่างๆเขาพยายามจะนำมาถ่ายทอด ในช่วงเวลานี้
อย่างเมื่อเช้านี้อ่านเจอในผู้จัดการ เขาทำสกู๊ปเรื่อง กษัตริย์ติดดิน พระราชาผู้ไม่ยืนค้ำหัวราษฎร

จากคนที่ทำงานรับใช้เบื้องใกล้ชิดเบื้องยุคลบาทสองท่าน
ท่านแรกคือหม่อมเจ้าพิเศษรัชนี
หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีเล่าว่า
ท่านไม่ถือพระองค์เลยอย่างที่เล่าให้ฟัง

เวลาที่ท่านเสด็จไปทรงเยี่ยมชาวบ้าน
ชาวบ้านจะนั่งกับพื้นดิน
ถ้าท่านจะทรงทักทายใครก็จะประทับลงกับพื้นเช่นกัน

อีกภาพประวัติศาสตร์เมื่อ สามสิบห้า ปีก่อน
ในวันที่ เจ็ด กันยา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
เป็นภาพที่พระองค์ท่านทรงประทับนั่งข้างรถยนต์
พระที่นั่งบนสะพานไม้ในหมู่บ้านเจาะบากง

ภาพนี้แหละครับที่คุณณพันธ์เสวิกุล
ซึ่งเคยมาออกรายการ ที่ไทยรัฐทีวีเป็นผู้ถ่ายภาพไว้
ในวันนั้นขณะที่ชาวบ้านเจาะบากง
ซึ่งมีทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม
กำลังทำนาอยู่ในพื้นที่ของตนเองตนเอง
ได้เห็นรถยนต์ของตำรวจนำขบวนเสด็จผ่านเข้ามา
โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งกำหนดการล่วงหน้า
หลังจากนั้นพระองค์ท่านจึงเสด็จลงจากรถยนต์พระที่นั่ง
แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปที่สะพานไม้
และประทับกับลุงพร้อมเพื่อทอดพระเนตรสภาพพื้นที่บริเวณดังกล่าว
จากนั้นไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มาทำการขุดคลองเชื่อมต่อคลองเจาะบากง
ตามที่ลุงพร้อมได้กราบบังคมทูลขอจนพื้นที่นา
และพื้นที่ทางการเกษตร มีน้ำใช้อย่างอุดมสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้
ส่วน เรื่อง ของความ ที่ความประหยัดเนี่ยหม่อมเจ้าภีศเดชบอกว่า
นาฬิกาที่ทรงใช้นั้นแม้จะมีผู้ทูลเกล้าถวายนาฬิกายี่ห้อดัง
ราคาแพง ก็ทรงใช้นาฬิกาธรรมดาที่ประชาชนใช้กันอยู่ทั่วไป
นอกจากจะเป็นกษัตริย์ติดดินแล้วพระองค์ท่านยังเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ไม่ติดหรู
ไม่สนพระทัยแบรนด์เนมใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนสุดสมถะ
ดังที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงให้สัมภาษณ์ ถึงความไม่สนพระทัยเรื่องการแต่งพระองค์
เพราะสนพระไทยแต่ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมากกว่า
เวลาท่านทำอะไรท่านก็ทำเองหมด
อย่างจะเสด็จไปยังภาคใต้นี่ท่านก็แพ็คของของท่านเอง
ในการแต่งพระองค์ก็ไม่สนพระทัยเลย
ขำ เมื่อตอนท่านหนุ่มๆมีคนบอกว่าท่านดัดผม
ในหลวงดัดผมที่แท้แม้จะส่องกระจกนานๆก็ไม่ส่องไม่สนพระทัย
ส่วนเรื่องของความประหยัดเนี่ยเรื่องนาฬิกา ที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ดรสุเมธ ตันติเวชกุลเนี่ย ในฐานะของเลขามูลนิธิชัย
พัฒนาท่านเคยไปพูด ไว้ที่ไหนต่อที่ไหนหลายแห่งแล้วก็นำมารวมเป็นหนังสือ
ท่านบอกว่าครั้งหนึ่งผมพยายามแอบดูว่าพระองค์ท่าน ใส่นาฬิกายี่ห้ออะไร
จนพระองค์ท่านรู้สึกได้ว่าพยายามอยากจะดูยี่ห้อ
ท่านจึงยื่นข้อประหัตมาให้ดูตรงหน้า จึงทราบว่า พระองค์ท่านใส่นาฬิกาเพียงเรือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ซึ่งก็เดินตรงเหมือนกับนาฬิการาคาแพง แม้กระทั่งฉลองพระองค์ก็ทรงมีไม่กี่ชุด ทรงใช้จนเปื่อยและซีด
นอกจากนี้ดอกเตอร์สุเมธยังเล่าถึงฉลองพระบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่หลายคนหากทราบราคาและจะตกใจ
เพราะคู่ละ สามร้อย สี่ร้อย บาทเท่านั้น แล้วฉลองพระบาทก็ยังถูกนำส่งไปซ่อมแล้วซ่อมอีก ที่ร้านเล็กๆใกล้วัง
ขณะที่ข้าราชบริพารใส่คู่ละ สามพัน สี่พัน แต่เวลาพระองค์ทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลที่สุดแล้ว ข้าราชบริพารก็เดินตามพระองค์ไม่ทันอยู่ดี
นี่คือเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องของจิตอาสา ที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่
ผมไปอยู่ที่นั่นเกือบทุกวันแหละครับไปอยู่ใน เต็นท์ของภูมิพลังแผ่นดินไปแจกข้าวแจกของ
เทศกิจคนเก็บขยะมาเล่าให้ฟังว่า แต่ละวันจะมีขยะเยอะมากแล้วหนึ่งในจำนวนขยะคืออาหารที่กินทิ้งกินขว้างครับ
อย่างบางคนรับข้าวหน้าไก่ข้าวมันไก่ไปเนี่ยก็กินแต่ไก่ นิดๆหน่อยๆกินไก่ไม่กินข้าว แล้วมาเอา สมมุติว่ามาเอา ข้าวเหนียวหมูทอดต่อ ก็กินแต่หมูทอดแล้วทิ้งข้าวเหนียว แล้วก็หมุนเวียนไปเอาโน่นเอานี่กินแต่กับ ไม่กินข้าว
เอาข้าวทิ้งอิเละเคขาเป็นภาระมาก นี่ไม่นับรวมกับมาเวียนเทียนแล้วเอาไปขายที่พลตำรวจโทสานิตพูดเมื่อสักครู่ เยอะเลยครับ
แต่ว่าคนแจกเองเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าถือว่า มาแล้วก็ต้องให้
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เห็นว่ามีความพยายามจะพูดคุยกันอยู่ในระหว่างคนที่ไปตั้งเต็นท์แจกว่า เราควรจะแจกอย่างไรที่จะให้มีคุณภาพ ไม่ให้คนหมุนเวียน มาเวียนเทียนแล้วเอาไปขายต่อ หรือเอาไปกินทิ้งกินขว้างเพราะว่าเต็นท์โน้นก็มีเต็นท์นี้ก็มี ที่จริงเนี่ยรับไปสักเต็นท์หนึ่งกินอิ่มแล้วก็น่าจะเพียงพอ เพื่อจะเหลือไว้ให้คนอื่น ที่เขามากินกัน
มารับต่อ ไม่ใช่ เอาแต่หมูเอาแต่เนื้อเอาแต่ไก่กินแล้วก็ทิ้งข้าว
เนี่ยลักษณะอย่างนี้ก็เกิดขึ้นซึ่งซึ่งซึ่งจะต้องคอยจัดระเบียบไปครับ
เมื่อวานนี้ผมไปสะดุดตากับ
ซุ้ม จิตอาสาของกองทัพเรือครับ
ไปเห็นป้ายเขาเขียนว่าไข่เจียวนายพลนะครับ
ตรงนี้ กองทัพเรือเขามามาทำไข่เจียวแจก
โอ้โหทอดกระทะหนึ่งตั้งสิบกว่าใบสิบสามสิบสี่ใบ
ทอดกันอยู่อย่างนั้นคนไปเข้าคิวกินกับข้าวสวยธรรมดานี่แหละครับ
ไม่มีอะไรวิจิตพิสดารเลยมีซอสให้หน่อยมีน้ำปลาพริกให้ถ้าใครชอบ
ที่เรียกกันว่าไข่เจียวนายพลก็เพราะว่า มีพลเรือโทอาทรเคลือบมาศ
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือเนี่ย ท่านไปอยู่ประจำทุกวันนะครับ
ท่านไปอยู่ประจำทุกวัน เดี๋ยวมีคลิปปล่อยเสียง
พลเรือโทอาตอนเคลือบมาดมาหน่อยครับจะจะได้เห็นว่าที่ท่านไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ท่านมีแรง บันดาลใจอะไรเพราะว่าเป็น เป็นซุ้มหนึ่งที่
ที่คนไปเข้าคิวกันเยอะ แล้วก็เตะตา เตะตามาก
ลองฟังเสียงของ พลเรือโทอาทรครับ
นี่แหละครับไข่ไข่เจียวไข่เจียวนายพล
อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆราชนาวีสโมสรน่ะเดินจาก ท่าช้างไปนิดหนึ่งก็ก็จะเห็น
แล้วพอเดินเข้ามาที่ ใกล้ๆราชนาวีสโมสร เมื่อคืนนี้

มอเตอร์ไซค์สวยมอเตอร์ไซค์ราคาแพง
ดูออกเลยครับว่า ไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวให้ดูภาพของมอเตอร์ไซค์
จอดเรียงรายกันเยอะแยะไปแถวนั้น

เป็นมอเตอร์ไซค์อาสา คนที่เขาทำงาน กลางวันนี่แหละครับ
กลางคืนเลิกงานแล้วก็ชักชวนกันมา มีประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ คัน
คนที่ เรียกว่าเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้าหน่อยชื่อคุณพิชาญคำบุญรัตน์เนี่ยยืนถ่ายรูปกับผมเนี่ย
คุณพิชาญบอกว่า เพื่อนๆ เขารู้เรื่องเข้าว่าคนมาที่นี่แล้วลำบาก
ตอนจะกลับต้องเดินไกลครับเพื่อไปขึ้นรถ เดินไกลเป็นกิโลกิโล
ฉะนั้นเนี่ยก็ชักชวนกันมาว่าเอามอเตอร์ไซค์ใครมีมอเตอร์ไซค์กันมา ก็มาจอดรอ
แล้วก็คอยร้องถามประชาชนว่าจะให้ไปส่งที่ไหนไหมครับ
จุดส่งก็จะมีอยู่ สามสี่ จุด จุดส่งนี้จะเป็นจุดที่เชื่อม
เชื่อมกับ รถบริการขนส่งสาธารณะ คอยอำนวยความสะดวกสบาย
แล้วทำกันอย่างนั้น หลายวันแล้ว ทำมาหลายวันแล้วนะครับ
น่านับถือน้ำใจเป็นอย่างยิ่งใครมาเขาก็ตะโกน
มีเมื่อคืนนี้ไปเจอมีแหม่มสองคนมาเขาก็เชิญแหม่มว่า ให้ให้ขึ้นรถจะไปส่งฟรี
แต่ว่าแหม่มก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ว่าไปส่งฟรี ก็หันมาถามผม
ผมก็พยักหน้าให้ว่าไปเถอะฟรี ก็แหม่มถึงจะกล้าขึ้น
ลองไปฟังเสียงของคุณพิชาญ คำบุญรัตน์หน่อยครับ
ว่าเขามาที่นี่กันอะไรยังไงนะคุณพิชาญคำบุญรัตน์ครับ
เชิญเลยครับ เริ่มต้นยังไงครับที่มามาอาสามอเตอร์ไซค์ เริ่มต้นตอนตอนท่านสวรรคตนะครับ ก็มากับ ครอบครัวนะครับมา
มาเพื่อมาสักการะท่าน
การต่อรถอะไรยากมากก็เลยไปชวนพรรคพวกนะครับ
ที่ทำงานว่า มีปัญหาตรงนี้เนี่ย
เราจะไปช่วยกันเป็นจิตอาสาไหมหลังเลิกงานนะครับ

ในขั้นต้นก็สิบกว่าคนเป็นยี่สิบกว่าคน
แต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนมาพร้อมกันนะครับ
อาจจะวันละสิบคนยี่สิบคนอย่างนี้นะครับ
ในขั้นต้นก็คิดกันว่าสักสองสัปดาห์ก่อน
เพราะว่าทุกคนไม่เคยตากตำขนาดนี้นะครับ

แต่วันนี้มาถึงสองสามทุ่มนะครับ
กลับไปบางคนก็อาจจะมีเพลียมีป่วยไปบ้าง

ใช่ครับ คือเห็นคนอื่น

แต่ปัญหาที่เราพบก็คือการขนส่ง
โดยเฉพาะพื้นที่หนาแน่นรอบสนามหลวง แล้วก็พระบรมมหาราชวังนะครับ ก็เลยมาทำตรงนี้ เริ่มต้นยังไงครับ ครับ

ทำอะไรได้ก็ก็อยากทำและมีลักษณะอย่างนี้เยอะครับ
ฉะนั้นผมก็จะนำเรื่องเล่านอกกำแพงวังมาแต่ละวันแต่ละวัน
แล้วก็ได้เห็นภาพนี้ได้เห็นกิจกรรมแล้วก็
ก็เขียนกรอนถึงพวกเขาบทหนึ่งว่า
จะให้ส่งที่ไหนกันไหมครับ
พวกผมรอจอดรับอยู่ที่นี่
ขึ้นป้ายว่าบริการรับส่งฟรี
อยากร่วมทำความดีถวายพระองค์

เสร็จจากงานประจำมารับส่ง
พอตกดึกกราบกำแพงบอกพระองค์
น้ำตาซึงหยดลงข้างกำแพง

ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา ท่านทรงห่วงใยคน

อยู่ห่างไกล ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล ท่านทุ่ม

ปี ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชา ถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข
ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา
ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ
ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย
ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
เพราะอะไรพระราชา ถึงต้องเดินลุยน้
ฉันลำบากเพื่อทำให้พวกเรา
สบาย ทำไมทุกทุกบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี

พักเพราะรักเราหนัก
นา หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา
ตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง
ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา
ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ
ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย
ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา